แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงสักเที่ยงที่ผ่านมา
มีหนึ่งประเด็นที่กำลังโต้เถียงกันว่าเอการเข้าไปในธรรมศาสตร์ของผู้ชุมนุมเนี่ย
อืมเป็นการพังประตูเข้าไปตัดกุญแจเข้าไปหรือมีคนมาเปิดให้เข้าไป
ครับนะฮะโอ้โหมีการถกเถียงกันเยอะแต่ว่าเราให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนอันนี้เป็นภาพ
ตอนบ่ายสามคุณผู้ชมสักก่อนบ่ายสามนะฮะประมาณสักเที่ยงห้านาทีเที่ยงห้านาทีเนี่ยผู้ชุมนุมได้พยายามเข้าไป เนี่ยชุมนุมเนี่ยเข้าไปเยอะมากแล้วก็ชุลมุนมากในช่วงนี้นะฮะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในแล้วก็มีกุญแจเนี่ยล็อกประตูเอาไว้จังหวะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ
ภาพชุลมุนพอสมควร คือตรงจุดนี้เนี่ย ตอนนี้ต้องยอมรับว่า
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นสองฝั่ง นะคือฝั่งหนึ่งทางฝั่ง ใช่ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเองบอกว่าก็ไม่สบายใจ ถ้าจะมีการพูดออกไปหรือว่ามีข่าวไปบอกว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมพังประตูเข้าไป แต่ว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่หรือว่าอาจารย์ของทางธรรมศาสตร์เอง ครับ
ก็บอกว่าก็ไม่สบายใจ ถ้าจะมีการบอกหรือจะมีข่าวออกไปว่า
อาจารย์อนุญาตให้เข้าไปเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้เข้าไปก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้ว
ณเวลานั้นมันเป็นยังไงกันแน่ ใช่ฮะนะฮะในภาพจะเห็นแกนนำสองคนนะนี่ฮะ
ระยองกับรุ้งนะก็สักประมาณเที่ยงห้านาทีนี่แหละครับ
ทั้งสองคนก็ไปเจรจาก่อนตอนแรกแล้วก็มีการเอามวลชนบางส่วนเนี่ย
พยายามจะผลักประตูเข้าไปนะฮะอันนี้เป็นประตูที่อยู่ฝั่ง
ใกล้กับทางด้านของสนามหลวงนะฮะที่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานครับ
นะฮะก็พยายามที่จะพังเข้าไปโอ้มวลชนก็ไปช่วยกันโหร้อง
ช่วยกันเจรจาก่อนตอนแรกนะฮะเอาไปฟังเสียงช่วงนี้อีกทีหนึ่ง
ฮะ ใช้ภาพสดใช้ภาพสดอย่างเดียวเลยค่ะพี่ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าในเจรจา
ก็จะมีจังหวะที่เราเห็น ในตัวของแม่กุญแจมันกระเด็นออกมานะครับ
ครับนะฮะทีนี้ไม้ระยองกับรุ้งเข้าไปได้แล้วเนี่ยนะฮะ
แน่นอนก็ต้องมีการไปถามฝากฝั่งของไม้เนี่ยหรือว่าพานุพงศ์จาดนอกเนี่ย
เขาจะว่ายังไงเอาไปฟังเสียงครับ
ผมจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ผมถือว่า
ผมยอมเสียสละหากติดคุกอีก ยอมเสียอิสรภาพ
นะครับ เพื่อให้มันได้ประชาธิปไตยกลับมาจริง ๆ และการต่อสู้ของเรา
ครั้งนี้ต้องไม่ศูนย์เปล่า มวลชนของเราทุกคนนะครับ
ต้องอยู่ได้ด้วยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์

นี่ฮะก็เป็นเสียงของไม้ระยองที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเพียงคนเดียว

หลังจากนั้นครับรุ้งนะฮะหนึ่งในแกนนำแนมร่วม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ขึ้นบนรถเครื่องขยายเสียงเลยคุณผู้ชม
นะฮะก็เป็นเวทีประสัยเคลื่อนที่แหละนะฮะ
ประกาศให้ผู้ชุมนุมอับปักหลักจับจองพื้นที่
พอเข้าไปปุ๊บก็ให้จับจองสนามฟุตบอลก่อนให้มันเต็มพื้นที่
คนก็ทยอยเข้าไปนั่งฟังการปราศัย
ก็มีไม้ระยองขึ้นไปเป็นคนแรกก็ประกาศว่า
ยินดีเราเข้ามาได้แล้วในธรรมศาสตร์เข้ามาได้เป็นผลสำเร็จ
ท่ามกลางตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังแล้วก็มีแผงกั้นด้วย
จากนั้นผู้ชุมนุมนะฮะก็มีการนิมนต์พระสงฆ์หกรูปครับ
มาแสดงเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แก่ผู้ชุมนุมแล้วครับนะฮะก่อนที่จะเดินเคลื่อนพลไป
ยึดตามสนามต่างนะฮะในมหาวิทยาลัยบางคนก็
อาคารเรียนบ้างหลบฝนบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีการตั้งโต๊ะ
เองก็เข้าไปยังสนามหลวงนะฮะก็มีการตั้งโต๊ะล่า
ฉบับประชาชนแล้วก็เดินไปสภาด้วย
ก็เตรียมพร้อมที่จะเดินไปสภาตามที่เขาประกาศเอาไว้
ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ทีนี้ช่วงเวลาไล่เรียกกันคุณผู้ชม
ทางด้านของเพนกวินหรือว่าพระฤทธิวารักษ์
ก็เป็นแก่นำอีกหนึ่งคนเป็นคนสำคัญของกลุ่มแนมร่วม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะพร้อมกับ
เดินไปนี่มีกาดประกบด้วยฮะ
ก็พาผู้ชุมนุมเดินไปไปตัดโซ่ตรงประตูฝั่ง

ถนนพระอาทิตย์ฝั่งท่าพระอาทิตย์ประตูท่าพระอาทิตย์นะฮะ
ของธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะก็พากลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปได้
สำเร็จตอนประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบนาทีนี่แหละครับ
พอตัดเข้าไปปุ๊บออกทุกคนก็โหร้องแล้วก็เดินตามกันเข้าไป
ในมหาวิทยาลัยกับกลุ่มแรกที่เข้าไปก่อนนะ
แต่ว่าระหว่างที่เข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ให้สังเกตเขาจะเห็นชายใส่ชุดดำ
ไปยืนสังเกตการณ์บนดาดฟ้าของอาคาร หรือฮะ

มีชายชุดดำอยู่ข้างบนแล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะฮะ
เนี่ยนะฮะครับเดี๋ยวจะเห็นภาพนะเขาบอกว่าจะมีชายใส่เสื้อสีแดงนะฮะ
อีกภาพหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะมีชายใส่เสื้อสีแดงนะครับ
พยายามบุกไปประชิดตัวเพนกวินด้วยครับนะฮะแล้วก็ประชิดตัวกาด
วุ่นวายเล็กน้อยในช่วงนี้นะฮะแต่ก็มีความพยายามในการกันตัวออกไปแหละครับ
นะแล้วมวลชนก็กรูเข้าไปทำร้ายชายคนนั้นด้วยนะฮะ
แล้วก็ฉุดกระชากันออกไปนะก็บอกว่าเออมันเป็นทางด้านของผู้ไม่หวังดี
แสดงตัวเข้ามาปลอมตัวเข้ามาอะไรแบบนี้นะฮะครับแล้วก็ช่วยกันจับแยกออกไป
นะฮะเพื่อไม่ให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องชายชุดดำที่ว่าไปเจอบนอาคารของ
คือทางตำรวจเขาออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ตำรวจ ครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของตำรวจก็
บอกว่าจะขึ้นไปช่วยตัดเรื่องของสัญญาณต่างหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของชายชุดดำนะฮะ แล้วเมื่อสักครู่ก็มีภาพกิจกรรมต่างๆที่เขาไปทำกันแหละครับ
คนก็เดินทางเข้ามาเยอะนะฮะ ในเรื่องของชายชุดดำเดี๋ยวต้องรอชี้แจงก่อนว่าเท็จจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะย้อนกลับไปดูเนี่ยคุณผู้ชมในส่วนของ อีกหนึ่งจุดนะฮะ
ผมขอภาพที่บริเวณรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะฮะซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่คุณภาคภูมิได้บอกว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเวทีนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเวที ครับ
ฝั่งตรงข้ามธรรมศาสตร์เขามีการตั้งโต๊ะตรงนั้นนะฮะเนี่ยก็มีกลุ่มดารา
สนามหลวงแล้วนะ สนามหลวง ครับ อ่าใช่ครับ ออกมานอกธรรมศาสตร์นะฮะฝั่งตรงข้ามเลย
อะก็จะเห็นภาพของคุณทรายเจริญปุระนะฮะก็ไปตั้งโต๊ะตั้งโรงครัวให้กับผู้ชุมนุมบอกว่าเนี่ย
จะให้สามมื้อเลยไปถึงเช้าพรุ่งนี้เลยนะฮะด้านคุณซายก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกมาช่วยนะฮะ
การที่มาช่วยครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยคนเดียวนะก็เป็นความร่วมมือกับทุกคนแหละครับ
ที่อยากจะให้การชุมนุมเนี่ยให้อยู่นานๆนะฮะแล้วก็ตัวเองคงไม่ได้ออกไปร่วมเดินทางอะไรหรอก
แต่ว่าก็มาเรื่องของอาหารการกินแบบนี้นะครับนะฮะ